ขับรถก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพความพร้อมของตนเองนะครับ

ขับรถมาทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งก็นั่งกันมาเป็นสองหนุ่ม
เป็นช่างซ่อมเครื่องชงกาแฟ
ขับขับไปอยู่อยู่คนขับวูบหลับรถพลิกคว่ำฝุ่นตลบแบบนี้

แต่คนขับกับคนนั่งรอดตายอย่างบุดหวิดครับ

สักพักนึงเหมือนแบบไม่รู้คนขับวูบแล้วก็ลงไปเลยอะ
ชนต้นไม้แล้วลงฝั่งขวาตรงร่องกลางไปเลย
ฝุ่นตลบแล้วก็เห็นจากภาพจากกล้องของหน้ารถอีกทีก็คือคว่ำไปแล้ว

นะครับทั้งคนขับคนนั่งก็อยู่ในรถนั่นแหละครับคุณผู้ชม
นะอันนี้คือถนนที่เกิดเหตุก็คือบนถนนพหลโยธินขาล่องช่วงโค้งขี้เหล็กในพื้นที่ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
รถกระบะคันนั้นที่มีหลังคานี่นี่คือรถคันนี้เขามีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังก็เลยเห็นทุกอย่างคุณผู้ชมครับ
นะฮะก็เนี่ยฮะสุดท้ายก็พลิกคว่ำแล้วก็ชิ้นส่วนกระจัดกระจายนะฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยมีคนขับอายุ ยี่สิบห้า ปี และคนที่นั่งมาด้วยก็คืออายุ ยี่สิบสาม ปีสองคนนี้เป็นช่างซ่อมเครื่องชงกาแฟเขามาด้วยกันนะคนขับเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บแต่ว่าคนนั่งเนี่ยติดอยู่ในรถออกมาไม่ได้ทุกคนก็ต้องไปช่วยนะฮะเพราะว่าเขาติดอยู่ต้องเอาก้อนหินเนี่ยไปทุบกระจกแล้วก็นำร่างออกมา

คนขับนะสองคนก็เป็นพนักงานซ่อมเครื่องชงกาแฟของบริษัทแห่งหนึ่งนะก็มาจากนครสวรรค์กำลังจะไปซ่อมเครื่องอยู่ที่แม่สอดจังหวัดตาก พอมาถึงเขายอมรับว่าเขาวูบก็เลยแบบลงข้างทางไปเลยก็เลยเสียหายยับเยินแบบนี้โชคดีเขารอดตายทั้งคู่แต่ว่าก็อุทาหรณ์เนาะขับรถทั้งง่วงก็พักผ่อนก่อนนะครับ